ผู้ชมฮะจำได้ไหมฮะที่เรานำเสนอข่าวไปว่าในคอนโดแห่งหนึ่งนะฮะมีคนเลี้ยงหมาพิษบูโอ้โหตัวเบ้อเริ่มเลย แล้วมันก็พุ่งไปกัดลูกบ้านคนหนึ่งจนเป็นข่าวเป็นคราวออกมาเมื่อวานนี้ฮะตามคลิปวงจรปิดของคอนโดนะฮะอะดูคลิปวนอีกทีก็ได้นะครับเนี่ยคลิปนี้ก็เห็นนะนี่จูงหมาออกมาผู้หญิงคนหนึ่งโผล่มาจากลิฟต์โดนงับขาทันทีนะครับทีนี้จะเอายังไงกันต่อนะคุณนะจะเอายังไงกันต่อทั้งการเรียกร้องค่าเสียหายและอย่างหนึ่งเจ้าของ
หมายังจะเลี้ยงหมาใหญ่ตัวนี้หมาดุตัวนี้ไว้ในคอนโดอีกหรือเปล่าทีมข่าวเราได้พูดคุยกับคุณบีนามสมมุตินะอายุยี่สิบเก้าปีคนที่ถูกหมามันกัดเข้าที่ขาเนี่ยนะครับเล่าให้ฟังว่าคืนวันเกิดเหตุยี่สิบห้าตุลาคมเธอสั่งอาหารจากไรเดอร์ให้มาส่งที่โรงแรมที่คอนโดดังกล่าวเนี่ยนะฮะเมื่อไรเดอร์มาถึงเนี่ยนะครับ คุณบีเนี่ยก็ลงจากห้องพักเพื่อไปรับอาหารที่ล็อบบี้ด้านล่าง กดลิฟต์ลงมาปุ๊บถึง อืม
ชั้นหนึ่งปั๊บประตูลิฟต์เปิดปั๊บ คุณผู้ชมหมาเข้ามากัดทันที เธอบอกเพิ่งก้าวออกมาจากลิฟต์ได้สามก้าวเองนะฮะสุนัขพิษบูตัวนี้กระโดดพุ่งเข้ามากัดบริเวณหน้าลิฟต์นะฮะโดนตรงต้นขาขวาของเธอ นะครับมันอาจจะโอ้โหยังไม่ทันจมเขี้ยวนะคุณนะแต่มันก็เจ็บนะฮะหลังจากนั้นนะเธค่ะ อืม อก็นี่วิ่งออกมาหลบอยู่ตรงนั้นนะฮะเจ้าพิษบูมันพยายามจะวิ่งเข้ามาหาตามเจ้าของสุนัขลากเข้าไปเก็บไว้ที่ห้องพักภายในคอนโด

บอกว่ามีอยู่แค่นี้อืมแต่ทางคุณบีผู้บาดเจ็บเนี่ยอืม
คือรับแบบไม่เต็มใจ เพราะว่าจริงคุณต้องรับผิดชอบมากกว่านี้นะครับ ค่ะ
และทางผู้บาดเจ็บก็เสนอให้นำสุนัขไปไว้ที่อื่นได้ไหม
เพราะกลัวเหลือเกินกลัวว่าทั้งคนในคอนโดเนี่ย
หรือไม่เธอเองเนี่ยอาจจะโดนกัดอีกแต่ทีนี้เจ้าของสุนัข
เจ้าของหมาพิษบูบอกไงรู้ไหมคุณบอกว่าคือจริงอะ
ไว้นานแล้วเมื่อสองปีก่อนเนี่ย
พิษบูตัวนี้น้ำหนักยังไม่ถึงสิบกิโลเลยตามระเบียบของนิตินะฮะ
แต่ทีนี้พอเลี้ยงไว้สองปีมันก็โตขึ้นเรื่อยโตขึ้นเรื่อย
แล้วทีนี้เลี้ยงมานานจะเอาพิษบูของผมไปไว้ที่อื่น
มันจะอยู่กับใครล่ะเพราะเลี้ยงมาตั้งแต่หมามันยังเล็กอยู่
ทีนี้ตกลงกันไม่ได้เรื่องนี้เขายังไม่ตัดสินใจนะ
เจ้าของสุนัขยังไม่ตัดสินใจว่าจะเอาหมาออกจากคอนโดนี้ไปหรือไม่นะฮะ
ตอนนี้น้ำหนักของสุนัขพิษบูตัวนี้น่าจะมีน้ำหนักประมาณสามสิบกว่าโลแล้วนะครับ
ซึ่งแน่นอนผิดกฎของนิติของคอนโดนะฮะตัวเธอเอง
และเจ้าของสุนัขตอนนี้ถือว่ายังไม่สามารถเจรจากันได้
มีปากเสียงกันซะก่อนนะฮะก็ต้องหยุดการเจรจา
คุณบีเข้าไปแจ้งความไว้ที่สพบังละมุงแล้วก็รอทางเจ้าหน้าที่
เรียกทั้งสองฝ่ายนะครับเข้ามาเจรจากันอีกครั้ง
ในวันที่ สี่ พฤศจิกายนนี้นะฮะเมื่อวานเรานำเสนอเรื่องของคลิป
วันนี้เรานำเสนอความคืบหน้าเพราะว่าคุณบีคนถูกกัดเขาเปิดใจนะ
สิ่งเดียวที่เธอต้องการก็คือให้สุนัขตัวนี้ออกไปซะ
มันไม่ปลอดภัยผมว่านะนิติคอนโด
อาจจะต้องเรียกประชุมลูกบ้านลงมติกันไปเลย
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน เออส่วนเจ้าของสุนัขเนี่ย
จะเอาไปเลี้ยงที่ไหนก็ตามแต่ว่าเลี้ยงที่นี่มันอาจจะไม่ได้
เพราะมันผิดกฎคุณก็ต้องแก้ปัญหาของคุณ อืม ค่ะ